สวัสดี ลูกสวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรียกแต่นีโน่เรียกแต่แน็กกี้เดี๋ยวขอชื่อจริงแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมแน็กกี้ธเนศพิพัฒน์สุทธิหิรันดำรงครับผม

แต่ว่าความหล่อนี่กินกันไม่ลงเลยนะลูกนะ

ถ้าแม่อยากเห็นลูกทำกันให้ได้นะแม่
แม่ถามหน่อยถ้าชุดแบบนี้แล้วหนูต้องต้องเอาเนื้อเรื่องที่จะทำการแสดง

มันเป็นการดีไซน์ของเครื่องแต่งตัว

แต่ว่าในตอนออกของแต่ละฉากที่ทำการแสดง
เราก็จะ ใส่ character ของตัวละครนั้นลงไป ใส่ character อ่า
เหมือนแบบเป็นฉากแนะนำตัวของเรา
อะไรเงี้ยเขาก็จะใส่เป็นสไปเดอร์แมนเขาก็จะปีน
บางทีก็ปีนไปปีนเสาไปปีนอะไรมา
อ๋องั้นแสดงว่าฉากเปิดตัวจะต้องนอกจากชุดอลังการ
วิธีการเปิดตัวก็จะต้องอลังการด้วย

พอเห็นแบบนี้แล้วเอาพูดตรงนะ

เริ่มต้นจุดเริ่มต้นมายังไงคะ
เนี่ยที่ที่เปลี่ยนให้เป็นแบบนี้ค่ะ
จุดเริ่มต้นนี่จากชุดนี้เลยครับเป็นจุดแรกเลย อ่า
คือเอามาตอบสนองตัณหาตัวเองแค่
ใช้คำว่าตัณหาเลยเหรอ หนูชอบเหรอลูก ชอบอยู่แล้ว เราเป็นคน

อยู่แล้วครับแม่ฮาย และทีนี้เราก็ตัดมาโดยที่
เราก็ไม่ได้คิดอะไร no no no อะไรอะไร ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เขาช่วยหนูลูก ไม่เป็นเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ไงจะต้องแบบเดือดตลอด อ๋อโอเคโอเค ขอโทษครับขอโทษขอโทษ นึกว่าเขาเป็นตัวร้ายเรา
ไม่ได้ไม่ได้ อะไรนะเมื่อกี้ คือตัด
เลยว่าพ่อเอกชัยศรีวิชัยอยู่ด้วย ตัดมาวันแรกเลย ค่ะ
แล้วก็เราก็ไปกระโดดไปพ่อดูดิ โอเคไหม พ่อว่า
พ่อก็ส่ายหน้าบอก อะ มึงบ้าหรือเปล่า นอกจากชุดสไปเดอร์แมนแล้ว
ต้องมีหลายชุดแน่นอนเพราะว่าแอบไปดูมาสักนิดหนึ่งเนี่ยนะคะ
มีหลายชุดเลยแต่ว่าเน้นซุปเปอร์ฮีโร่เดี๋ยวขอ
มีชุดอะไรบ้างคะ อันนี้มันจะเป็นตอ อะไรนะคะ
ชุดถัดไปค่ะ แอนิเมะอันนี้จะเป็นอนิเมะนะครับ เป็นการ์ตูน
แล้วไม่ส่วนใหญ่อะคนที่มาดูเด็กมาดูด้วยเหรอลูก

ที่ลูกดูกันนี่คือเด็กตั้งแต่เด็กรุ่นเงี้ยเยอะมา
พาแม่แม่ย่าพามาดู

นี่เราเอามาน้อยนะ จริงๆแล้วมีประมาณสักอ่าสิบสิบกว่าตัวได้

เรา จำนำ ช่วงโควิดแล้ว

จุดเริ่มต้นที่เวลาเราจะดีไซน์ชุดในแต่ละครั้งเนี่ย

อย่างเช่นวันนี้เราอยากเป็นตัวอะไรดีนะ
แล้วค่อยไปทำชุดหรือว่าทำชุดก่อนแล้วค่อยมาเริ่มต้นเรื่อง

ชุดเนี่ยทำโดยที่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเนื้อหาของทางด้านลิเก

คิดว่าสมัยก่อนลิเกใส่พยก ค่ะ

แต่ทีนี้ในการนำเสนอที่ที่เราคิดว่ามันอาจจะอาจอาจจะผิด

มันต้องแบบว่าเราใส่ชุดลิเกแบบจีสติง อ๋อ

เรารู้แล้วว่ามันได้แค่ไหน

บรรดาแม่ยกเหมือนสักครู่ที่บอกว่าเด็กก็ชอบ

ครบทุกรุ่นไหมสำหรับแฟนลิเกของเรา
จากเด็กแล้วมีวัยรุ่นมีหลายระดับยังไงไหมคะ?

นะว่าด้วยมันเป็นอิทธิพลจากการที่เราทำชุดแบบนี้ขึ้นมาด้วย อืม
เพราะว่าก็จะมีพวกแม่ๆที่เขาแบบว่าส่งส่งรูปลูกของเขาเนี่ย
แต่งชุดแบบซูเปอร์ฮีโร่แต่แบบเป็นชุดที่ซื้อตามตลาด

แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาคือพี่แน็กเนี่ยเขาคือพี่โน่
เขาเปิดแหวกม่านกันมาอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เลยหลายคนที่เขาแบบว่าไม่เคยดูลิเกเลย

แต่ลูกอะเขาไปเห็น แล้วเขาก็อยากดูจนทำให้มาเป็น เอฟ ซี
เยอะมากเลยในคณะของลูกที่แบบไม่เคยดูดิ
เด็กตัวเล็กๆเขาก็จะเข้าถึงเราได้ง่ายกว่าที่เพชรไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ว่ามันตอบโจทย์อย่างหนึ่งครับ แม่ฮาย ค่ะ
คือในเรื่องของของจารีตที่ผู้ใหญ่เขาว่าเรามา
อันนี้คือเราต้องยอมรับว่าถ้าหากว่าไม่มีผู้ใหญ่สืบสารมาตั้งแต่สมัยอดีต
มันจะไม่มีลิเกในวันนี้ เราก็ต้องฟังเขาด้วย ใช่
แต่ทีนี้เราลองมาถามตัวเองว่าคนที่จะสืบสารคือใคร
เราไม่ได้หมายความว่ารุ่นเก่าไม่ดีนะครับ
แต่คือคนรุ่นเก่าอีกหน่อยเขาก็จะไม่ไหวแล้ว

และเด็กรุ่นใหม่ที่มาดูพวกผมอะคือมันคือเด็กตัวน้อยๆอะ
อย่างน้อยปลูกฝังเขาให้เขาได้รู้ว่าลิเกคืออะไร
ภาพล่าสุดที่ผมจำความได้ก็คือตอนเด็กๆที่ผมไปเกาะเวทีดูพ่อแม่เล่นลิเก
แต่ว่าโน่กับแน็กนี่ทำให้เด็กได้กลับมาดูเนาะ

แล้วเหมือนเวทีตอนเนี้ยเมื่อก่อนสมัยก่อนก็จะเป็นฉากไวนิลฉากผ้า
คือมันตามยุคตามสมัยนะ
ไหนก็มารายการของเรา ทั้งทีแล้วลูก ไม่อยากจะแบบว่าให้หนูเอ่อเล่นอะไรสักเรื่องแสดงอะไรสักเรื่องหนึ่งนั่นสินั่นสิแม่ อา
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยกับแม่เนี่ยกับแม่แม่แม่ยืนตรงกลางได้ไหมลูก เห็นแม่
เดินร้องกรออกมาด้วยแม่น่าจะได้อยู่
ต้องให้แม่เป็นตัวแทนหมู่บ้านแล้วพ่อแม่ร้องเพลงได้ด้วย หนูอาจจะแบบเอ้ย ช่วยไม่ ได้มันคนละศาสตร์กันคือ
ร้องเพลงกับลิเกคนละศาสตร์เดี๋ยวเดี๋ยวอาศัยน้องๆช่วย
คือสิ่งที่จะขาดไม่ได้ในลิเกเนี่ยคือ การเกี้ยวเข้าพระเข้านาง คือ ค่ะ

แม่ฮายเป็นนางเอกไซส์จัมโบ้ ไซส์จัมโบ้ อุ้ยแม่ชอบจัมโบ้ อะไร แม่อะไร แม่แม่ มีระบุด้วยนะ มีมีเป็นไซส์

ไม่หายนะจ๊ะเออ นี่จะใส่ขนนกนี่ลองเชฟบะได้

แม่มาเป็นงูแสงพระอาทิตย์เลยลูก เออเกาะ โอ้แม่ให้คนสวย สวยจริง เอ่ย หาได้ไหน เลย สวย เออแจ๋วเลยตัดหน่อยตัด จ้าเยี่ยม
แม่จ๋าแม่เขาบอกให้ แม่แม่แม่ปัดแม่แม่แม่แม่แม่แม่ นี่งูแสงที่จะกลืนกินสไปเดอร์แมน
ไม่ได้เหรอเนี่ย แม่จะเป็นงูเหลือมงูหลามไม่ได้ แม่แม่รู้สึกว่าแม่ปัดป้องแล้วแม่รู้สึกไม่อบอุ่น

ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะที่ได้
ได้นะ ท่าท่าท่าได้ ได้ลูกเหรอ

ว่าเพลงของแม่ฮายเนี่ยเป็นเพลงที่นางโกงลิเกทั่วประเทศใช้
ลูกขาไหนๆลูกก็มาถึงรายการของเราแล้วอะฝากผลงานได้เลยลูก ว่ามีอะไรใช่ครับ
ก็ฝากผลงานตอนนี้พวกเราจะมีภาพยนตร์ เป็น ภาพยนตร์ ชื่อเรื่องว่าลุมพินีครับ ก็มันเป็นการพลิกบทบาทเลยจากพระเอกลิเก อ๋อ อุ้ย
ใช่ครับแต่ว่าด้วยบทเนี่ยลุมพินีโดนเก็บมาเป็นเด็กไม่มีพ่อมีแม่
ซึ่งมันต่างกับ ก่อนหน้านี้สีดาก็ฉีกไปอีกแล้วเรื่องหนึ่งอันนี้ที่ ฉีกเลยนะลูกนะฉีกเลยนะ อันนั้น
อันนั้นเป็นเป็น เป็นสาวประเภทสองแล้วหนูก็ทำได้จนแม่เชื่อเป็น เป็นสาวประเภทสอง
ใช่ไหมลูก ไม่เป็นครับแม่ไม่เป็นผมยืนยันแต่แฟนมันเป็น ไม่เป็น อ้าว แต่นี่นี่ฉีกมาอีก ฉีกฉีกมาเป็นนักมวยอีก ใช่ เข้าโรงเมื่อไหร่

ประมาณ เมื่อไหร่ ที่กำหนด กำหนดไว้อ่าทางโปรดิวเซอร์บอกว่าน่าจะช่วงประมาณมีนา โอ้
ไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอ ตัวกันเยอะไหมลูก
ตอนนี้ก็ถ่ายไปแล้ว ถ่ายไปแล้วห้าหกคิวครับ
เตรียมตัวเยอะมากฝึกซ้อมให้เป็นนักมวยเยอะมาก
ตอนนี้ก็ต้องการเจ้าภาพจำนวนมากนะครับ ติดต่อได้เลย
ติดต่อได้เลยไม่ต้องห่วง นี่ไงขึ้น

เราจะคืนงานนะครับ เดี๋ยวเราจะโอนตังค์ไว้ให้เจ้าภาพไว้ก่อนเลยนะครับ เอามาจำเองนะครับ เอา ไอ้แน็ก อะ เอาเป็นว่า
นานมากนะคะ แล้วก็ได้ความรู้ได้เห็นความ create นะคะนำความ
คิดใหม่ความคิดที่ครีเอทมาบวกกับศิลปะการแสดงลิเกนะคะ

คุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะ
น้องเขาบอกว่าต้องการเจ้าภาพอีกเป็นจำนวนมากนะ